คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยก่อนที่จะพัก
เรื่องนี้หลายคนรอคอยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับข่าวแปลกเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข
จำได้ไหมเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ย
คือเธอเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
ทีนี้ระหว่างที่ญาติญาติจะเอาศพเธอมาประกอบพิธีทางศาสนา

แล้วไปเจอตัวเลขที่เขียนด้วยดินสอที่ฝาโลง
แล้วมันตรงกับเลขดังด้วยค่ะคุณผู้ชม
ญาติของนางสุมาลีพายระหาร
แม่ค้าขายอาหารตามสั่งในตลาดบ้านฉาง

แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตที่หาดพยูนที่ระยองนี่แหละค่ะ

เพราะว่าน้องชายผู้ตายไปรับศพกลับมา
แล้วก็เตรียมจะประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านฉางห้าคืน
ปรากฏว่านี่ตอนพลิกฝาโลง
คุณผู้ชมดูหน้าจอพร้อมกันสิคะ
เนี่ยมันเห็นเป็นตัวเลขจาง
นี่นักข่าวก็ช่วยปรับช่างภาพช่วยปรับแสงให้นะ
เมื่อกี้ไปเจอตัวเลขเขียนด้วยดินสอ

แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมมันตรงกับเลขดัง
น้องชายของผู้ตายเนี่ยนะก็คือนายรุ่งโรธตั้งคนชาญ
บอกว่าโรงนี้ได้รับบริจาคมา
พอเปิดที่ฝาโลงแล้วเจอเลขเนี่ยค่ะ
เหมือนกันเลยเป็นเลขไม่ใช่เลขแค่เบิ้ลนะเป็นเลขตองเลย
โอ้โหคือเลขดังเป็นเลขเบิ้ลนะ
คือสองสองแต่นี่เป็นเลขตองเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็อึ้งไปพักใหญ่เลย
ทุกคนก็ฮือฮาแล้วจะเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชค
แต่ว่าพยายามหาเท่าไหร่ทั่วบ้านฉาง
ไม่ใช่แค่ทั่วบ้านฉางคือทั่วจังหวัดแล้วอะค่ะ
ก็ไม่มีเลขนี้มันหายาก
ใครเจอบอกหน่อยนะคะ ที่ไหนยังเหลืออยู่

ใช่ จากที่บ้านฉางค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่งละกัน
ที่วัดเขาถ้ำประทุนที่บ้านไร่
นี่คืออะไรฮะท่อนตะเคียนเหรอ?
นี่คือเป็นต้นตะเคียนทรายทอง

เจ้าแม่ตะเคียนทรายทองศรีประพาภัย
แล้วดูสิชาวบ้านเขาไปโอ้โหเอาผ้าสามสีนี่ต้องใช้กี่เมตรมาผูก
แล้วก็จุดทูบจุดเทียนสการะเอาแป้งไปลูบ
นี่คือทาหมดกระป๋องแล้วยังได้เป็นแค่เป็นบางจุดเลยนะ

บางคนก็เอามือถือไปถ่ายรูปไว้
นี่ช่างภาพก็พยายามถ่ายจากมือถืออีกทีนึง
แต่ละคนเห็นเลขแบบแตกต่างกันไป
อันนี้มันขึ้นอยู่กับจินตนาการ
นี่คุณผู้ชมคงรออยู่ดิฉันไม่รู้จะบอกคุณผู้ชมช่องทางไหนจริง

ใช่ซึ่งเจ้าแม่ตะเคียนทรายทองต้นนี้
อันนี้สิ่งที่ดิฉันพูดได้เป็นข้อมูล
คือต้นนี้ยาว สิบแปด เมตร
ลำต้นเนี่ยประมาณหกคนโอบ ครับ

ใหญ่มากถือว่าเป็นต้นหนึ่งที่ใหญ่ที่พบที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ

พรุ่งนี้นะ สิบหก สิงหาคมค่ะ

ถ่ายทอดสดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำนะครับ